เอาล่ะมาถึงข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โจรโป๊แตกชักปืนปลอมจี้ทองพ่อค้า
คือโจรอ้วนผอมอ้วนคนผอมคน
มาจะชิงทรัพย์นะครับพ่อค้ารถพุ่มพวงอะ
รถที่เขาแบบรถมอเตอร์ไซค์ที่เอาของสดตระเวน

ปรากฏว่าพ่อค้าเห็นแล้วมันใช้ปืนปลอมแน่
สู้ครับ สู้ อุ้ย
แต่ปืนปลอมโอเคล่ะมันอาจจะยิงไม่ได้

อ่าหัวแตกเลย

นายพรชัยเยือกเย็นครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของรถเร่ขายสินค้าหรือว่าเรียกรถพุ่มพวงอะนะ
นี่ครับพามาดูตรงนี้ตรงนี้นี่ผมโดนตรงนี้พี่
ริมถนนลูกรังนะครับพื้นที่บ้านห้วยเปล้า
ตะบน ระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี

ห่างจากหมู่บ้านสิบห้าเมตรเองนะครับ
ที่คนร้ายเอามาทำตกทิ้งไว้

นายพรชัยเล่าบอกว่าปกติผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
เอาอาหารสดไปเลขขายตั้งแต่เช้ามืด

ท้ายหมู่บ้านมาระหว่างทางได้ยินเสียงตะโกน
ซื้อของหน่อยซื้อของหน่อยก็จอดดิ

ผู้ชายสองคนอ้วนคนผอมคนเดินมานะครับ
ลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วเดินมาหานะครับ
เดินมาหาเสร็จปั๊บชายรูปร่างอ้วนก่อนเลย
เดินตรงเข้ามาแล้วชักปืนจ่อหน้าผาก
โอ้โหบอกถอดมา
สร้อยคอกับพระเลี่ยมทองเนี่ย

ปืนมันสีมันผิดปกติไหม
ปืนปลอมแน่นอนปัดครับปัดมือคนร้าย

แต่คนร้ายนะครับเอื้อมือมากระชากคอเสื้อ
แล้วพยายามดึงสร้อยทองแต่เอาไปไม่ได้ครับ

แล้วก็ที่ใบหน้าของพี่เขา

แต่ว่าแตกเย็บไปห้าเข็มนะครับ
จากนั้นนะครับพี่พรชัยอาศัยจังหวะคนร้ายเผลอวิ่งครับวิ่งหนีเข้าหมู่บ้านไปขอความช่วยเหลือ

คนร้ายฉวยโอกาสนี้นะครับวิ่งไปหยิบกระเป๋าสะพาย
ที่วางไว้ที่ตะก้าหน้ารถในนั้นมีอะไรบ้างอะ
มีเงินสดพันหนึ่งมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
ลอตเตอรี่ห้าฉบับนะครับแล้วก็เอกสารสำคัญทางราชการต่างนะ

เป็นผู้ชายเนี่ยเขาบอกยังสู้ไม่ไหวโดนตีไปห้าเข็มใช่ไหม
แล้วถ้าเป็นชาวบ้านเป็นผู้หญิงผ่านมา ไม่เหลือ โอ้โห

ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกร้องเลยตำรวจจับเลยนะ
ตามจับให้ได้เดี๋ยวมันจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะ
ตอนนี้ตำรวจนะครับเอาปืนปลอมไปตรวจสอบ
จะติดตามตัวให้ได้ให้ได้นะ
ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนครับ